อีกหนึ่งหนุ่มค่ะว่าที่เจ้าบ่าวป้ายแดงของวงการบันเทิงนะคะอย่างหนุ่มเชนธนา
ออกมาเปิดเผยความคืบหน้างานวิวากับแฟนสาวเจมส์กันนิกานะคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเลื่อนจากเลิกเดิม

ค่ะมาเป็นต้นปีหน้าซึ่งได้เลิกใหม่
แล้วนะคะแล้วก็การเตรียมความพร้อมตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว

แต่งแน่นอน สิบสี่ มกรานี้แล้วก็เชิญชวนทุกคนนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่สื่อมวลชนหรือว่าเพื่อนที่ดูอยู่เนี่ย
บางทีเราเชิญไม่หมดนะมาได้หมดเลยไม่อั้นนะครับ

ก็มาเลยในงานแต่งเราสิบสี่มกรา
พอเราบวชปุ๊บเนี่ยเพื่อนสมัยปฐมทักเฟสมาหมดเลย
ก็เชิญหมดก็เลยต้องขยายแขกตอนนี้พันกว่าคนแล้วครับ

เพราะว่าจริงอย่างที่บอกว่างานตอนแรกก็คือ

พอทุกอย่างมันแค่ย้ายเดือน

ส่วนรายละเอียดลึกผมว่าเดี๋ยวไปดูวันงานดีกว่า
เดี๋ยวเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้เยอะๆ คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆ อีกมากมายให้ได้ติดตามกัน กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีกต่อไป และคุณจะไม่พลาด ชมรายการ